สุดยอดนะคะได้ทานอะไรอร่อยอิ่มน้ำสำราญกันไปแล้ว
เราก็ต้องไปเที่ยวสร้างความเบิกบานใจด้วยเช่นเดียวกันไปดูดอกไม้
เพราะว่าดอกไม้เนี่ยมันทำให้เรามีความสุขสดชื่นใช่ไหมคะ
มันต้องดูไปเป็นหมู่บ้านต้องไปดูแบบเป็นฟาร์มขนาดใหญ่เลยค่ะคุณผู้ชม

ดอกไม้สวยที่ห้วยสำรานจ้า
นี่เลยนะป้ายใหญ่แบบนี้โดดเด่นเป็นสง่า
ใครที่อยากจะชมดอกไม้ให้เลิดเพลินใจเนี่ยต้องมาที่นี่
ห้วยสำรานค่ะเขาจัดงานวันดอกไม้บาน
ที่นี่นะเขาได้ฉายาว่าเป็นหมู่บ้านแห่งดอกไม้
เป็นหมู่บ้านปลูกดอกไม้ที่ใหญ่ที่สุดในภาคอีสานเลยคุณผู้ชม ครับ
และที่เห็นอยู่คือดอกเบนจมาสนะคะ
เขาปลูกเบนจมาสหลากหลายสีสันพื้นที่กว่าสามไร่
และภายในสวนแห่งนี้นะก็จะมีเบนจมาสหลายสายพันธุ์ที่กำลังบานสะพรั่ง
มีนาโนคามิวเหลืองเชียงรายเหลืองขมิ้นขาวซ้อนแดงซ้อนเขียวมรกฏเขียวกลมแล้วก็สไปเดอร์เขียว
และอีกมากมายหลายสายพันธุ์ของเบนจมาส
นักท่องเที่ยวนี่นะคะมาแล้วก็โอ้โหมีความสุขไง
คนเราเห็นดอกไม้มันก็มีความสุขโดยธรรมชาติ
ไม่งั้นเราจะมีการตัดดอกไม้มาปักแจกัน
มีการให้ดอกไม้กันในวันพิเศษหรือเปล่าใช่ไหมล่ะ
เนี่ยค่ะใครที่ชื่นชอบดอกไม้เหมาะมากเลยนะคะเพราะว่าเขาจัดเอาไว้เนี่ยเต็มพื้นที่
บานสะพรั่งเต็มพื้นที่เลยนะคะ
และนอกจากนั้นนะคะคุณผู้ชมในงานนี้เขายังมีการจัดการแข่งขันร้อยมาลัยด้วย
นี่ค่ะคุณผู้ชมร้อยมาลัยแล้วนะคะยังมีการจัดกระเช้าดอกไม้ด้วย
ใครที่ชมแล้วชื่นชอบจังเลยเบนจามาสวยแบบนี้
อยากจะเอาเป็นกระเช้ากลับบ้านไปฝากคนที่บ้านฝากคนรักฝากผู้หลักผู้ใหญ่

และคุณผู้ชมค่ะในงานนี้นอกจากจะมีดอกไม้ให้ถ่าย
มีการแข่งขันมีการจัดซื้อจัดหาแล้วนะเขายังมีกิจกรรมอีกมากมายให้นักท่องเที่ยว
ให้ประชาชนได้ไปดื่มดำบรรยากาศดีแบบนี้แน่นอน
ใครสนใจค่ะคุณผู้ชมไปได้ตลอดเลยนะ
ที่บ้านห้วยสำรานตำบลหนองไฮอำเภอเมืองอุดรธานี
ไปถึงที่แล้วอย่าลืมเซลฟี่มาอวดพวกเรากันด้วย

น้องจะไปวันไหนก็ไม่รู้เหมือนกัน
ถ้าไปเจอก็ถ่ายรูปกันได้นะ น่ารักมาก

ดอกไม้นะเป็นแบบถ้าเปรียบเทียบก็เหมือนคนเนาะ
ทุกคนก็มีความแตกต่างมีความสวยคนละแบบ
ดอกไม้ก็เหมือนกันเห็นแล้วก็มีความสุขเพลิดเพลิน
สดชื่นเวลาเราเห็นดอกไม้เนี่ยมันทำให้เรารู้สึกสดชื่นเบิกบานนะคะ
เดือนหน้าเดือนแห่งความรัก
ไปถ่ายรูปกับทุ่งดอกไม้สวยแบบนี้เหมาะมากไปกันเป็นครอบครัวด้วยน่ารักมาก
ถ้าเกิดใครมีโอกาสได้ไปเที่ยวอะไรแบบนี้ก็ส่งรูปภาพมาให้เราดูกันได้
รีบไปดูตอนนี้เลยคุณผู้ชมเพราะอะไรรู้ไหม เรามีภาพมาแจกให้กับคุณผู้ชมนะ อะไร
สำหรับคนที่เอาไว้สำหรับไปสวัสดีในตอนเช้าจันทร์อังคารพุธพฤหัสศุกร์เสาร์อาทิตย์
จริงสวัสดีตอนบ่ายตอนสายตอนค่ำก็ได้ก็ได้หมด